ออกจากตลาดแล้วไปหาของกินกันหน่อย
เขาว่ากันว่ามีเงินเพียงแค่บาทเดียวก็สามารถอิ่มอร่อยได้
เฮ้ยแล้วหนึ่งบาทจะกินอะไรได้ไปดู

บาทเดียวเนี่ยก็อร่อยได้
คุณผู้ชมมามาเริ่มจะน้ำลายสอ
ดิฉันว่าหลายคนเดาถูกแล้วล่ะว่านี่คืออะไร

นี่คือไส้กรอกอีสานแน่
ต้องแล้วเราพามาที่นี่เลย
ถนนคนเดินและตลาดโต้รุ่ง
บ้านหนองระบูอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว ครับ
ไปดูร้านที่บอกว่าคุณมีเงินหนึ่งบาท
ก็อร่อยไปกับไส้กรอกอีสานร้านนี้

ไอ้ยะธุรกิจพอเพียงไส้กรอกอีสานลูกละหนึ่งบาท

ยะธุรกิจพอเพียงไส้กรอกอีสานลูกละหนึ่งบาท
ชื่อยาวเหยียดเลยแต่เรียกสั้นก็ไอยะ นะ

ร้านแห่งนี้เป็นร้านของคุณพี่สมพรบัวไขอายุห้าสิบสี่ปี
หรือเราจะเรียกลุงจ้องก็ได้นะ
ร้านของลุงจ้องเนี่ยนะคะเป็นร้านเจ้าเก่าที่ขายมานาน
แล้วก็มีลูกค้ามาแวะเวียนอุดหนุนกันเรื่อย
เนื่องจากว่ารสชาติของไส้กรอกอีสานลุงเนี่ยอร่อย
กลมจะมีอมเปรี้ยวนิดนะตามสไตล์ไส้กรอกอีสาน

เดี๋ยวฉันชอบแบบเปรี้ยวนะแต่บางคนเขาก็ชอบแบบไม่เปรี้ยว
ก็ถามคุณลุงเอาได้แล้วเขาย่างด้วยอะไร
เตาถ่านย่างบนเตาถ่านโชว์สดแบบนี้
ทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาโอ๊ยน้ำลายไหล

กินกับกะหล่ำปี พริกพริกขี้หนูขิงขิงอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็มี
แล้วสาเหตุที่ลุงจ้องสามารถขายไส้กรอกอีสาน

ก็มาจากการที่ลุงอะค่ะเขาทำเอง

แล้วอยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อยราคาประหยัด
ใครอยากจะกินไส้กรอกอีสานคุณลุงนะคะ
ก็ติดต่อไปเลยเบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ
ฉันว่าจริงคนพยาวแถวนั้นน่าจะรู้จัก

แต่ลูกระบาดแบบนี้ก็ไม่ได้หาทานง่ายแล้วนะในยุคปัจจุบัน
ถูกใช่ไหมปกติเขาขายเป็นชุด
ใช่ไหมชุดหนึ่งยี่สิบบาทมีกี่ลูกว่าไป
แต่อันนี้ยังขายลูกละหนึ่งบาทอยู่
ลูกเล็กหนึ่งบาทอย่างนี้เนี่ยผมว่ารสชาติมันดีนะ
มันเข้มข้นกลมนะมีโอกาสก็ลองไปทานกันดูนะคะ